ผัวเมียละเหี่ยใจครับเมียน้อยใจอะทำไมผัวต้องเอามาเงงอะ
มาเคาะหัวฉันมาเขกหัวฉัน เขกหัวแบบนี้ เขกหัวอย่างงี้ อ่า
ฝั่งฝ่ายชายบอกว่าก็แค่หยอกล้อเล่น แต่ฝ่ายหญิงเขาคิดมากน้อยใจ เอ็นดู
หนีผัวไปซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำครับสี่วันไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
ให้ระวังให้ระวังให้ระวังระวังมามาเอามาเอาไม่ละมา ไม่เป็นไรละมา
คือวินาทีที่พาฝ่ายหญิงออกมาจากท่อระบายน้ำแบบนี้นะฮะคือท่อเนี่ยมันกว้าง
หนึ่งคนเข้าไปเนี่ยก็สบายอยู่แหละแต่คุณผู้ชมคุณมิ้นไปอยู่ในท่อนี้สี่วันน่ะ

แล้วถ้ารู้ว่าสาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในท่อ
เนี่ยน้อยใจผัวครับ

คลานเข้าไปพาตัวออกมา

พอฝ่ายหญิงเห็นผู้ชายคลานเข่าเข้ามาแบบนี้

สุดท้ายตัดสินใจยอมออกมาจากท่อแห่งนี้

ผู้นำชุมชนชาวบ้านช่วยกันเอาใจช่วยครับ

คุณผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ

พอออกมาเสร็จปั๊บไปโรงพยาบาลก่อนเลยครับ

ย้อนกลับไปเมื่อวันลอยกระทง

ในป่าโคกคำตุในพื้นที่อำเภอโพชัย

จุดที่เขาออกมาเก็บฟืนห่างจากบ้านที่เขาอยู่

ผัวไปทางเมียไปทางไปช่วยกันเก็บฟืน
เก็บไม้เพื่อจะได้ทำงานได้เร็วขึ้น

ฝ่ายชายกลับมาถึงที่รถซาเล้งอ้าว

เมียจ๋าเสร็จหรือยังกลับมาได้แล้ว
อยู่ไหนเรียกแล้วไม่มีเสียงตอบรับครับ อ้าวเอายังไงดีอะนี่ก็ตะวันจะตกดินแล้วงั้นกลับบ้านก่อนก็แล้วกันคิดว่าเมียอาจจะ นำทาง ค่ะ
เพราะอาจจะหาเสร็จตั้งแต่ก่อนหน้านั้น

ประสานวิทยุชุมชนออกประกาศทางวิทยุ

หาไม่เจอครับจนกระทั่งย่างเข้า

สามสี่ วันนี้หาต่อเนื่องเลยนะฮะ
วันที่สี่เนี่ยเชื่อไหมฮะคุณคุณมิ้นคุณผู้ชม
ไปพบรอยเท้าเป็นรอยเท้าเหมือนรอยเท้าคนแถวแอ่งน้ำป่าโคกคำตุ
จุดนั้นคือจุดที่เขาแยกกันไปเก็บฟืนกับเมีย
เห็นรอยเท้าคน เริ่มใจชื้นสงสัยเมียน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า
ตามรอยเท้าไปจนเจอว่ารอยเท้ามาสิ้นสุดที่ท่อระบายน้ำเป็นอุโมงใหญ่
เส้นผ่านศูนย์กลางเมตรยี่สิบครับ
มองส่องเข้าไปอ้าวเมียนั่งอยู่ในนั้นสภาพอ่อนแรงแล้วด้วยนะครับ
ในฝั่งของพ่อผัวเนี่ยบอกเลยครับบอกว่าโอ้สะพ้ายผมเนี่ยนะ
จริงแล้วเขาก็อยู่กันเนี่ยสองคนผัวเมีย
สงสัยน่าจะมาจากปัญหาคือความน้อยใจ คือฝ่ายชายชอบเล่นเขกมะเงก อืม
เคาะหัวว่างั้นอะ เคาะหัวใส่ผัวเมียครับแต่เมียเขาไม่ชอบไง
แล้วก็เก็บความน้อยเนื้อต่ำใจเอาไว้ฝ่ายชายก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่เคยเอ่ยปากขอโทษล่าสุดครับพอเธอหนีเข้าป่าไปแบบนี้
ตามจนเจอตัวแล้วก็ช่วยออกมาได้ เหตุการณ์ล่าสุดครับ
พ่อของฝ่ายหญิง พ่อเล่าให้ฟัง ลูกพ่อเป็นเด็กตั้งใจเรียนเรียนดีนะค่ะ บอกว่า
ชอบวาดภาพด้วยใจรักศิลปะนี่นะฮะในช่วงที่เรียนมัธยมเนี่ย
ด้วยความที่ยากจนก็เงินไม่พอครับลูกสาวเลยไม่สามารถเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย เคยไห
หลังจากนั้นน้องผู้หญิงคนนี้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
คุณมิ้นคุณผู้ชมพอเล่ามาถึงตรงนี้นี่มันมีจุดเปลี่ยนเลยนะฮะ
น้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเข้ารับการรักษาที่ขอนแก่นก่อนจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่ลูกของพ่อมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายอะไรเล็กน้อยมากระทบจิตใจเนี่ยมันกระเทือนดังมากนะฮะ
พื้นฐานเป็นคนมีจิตใจรักศิลปะอยู่แล้วมี อารมณ์อ่อนไหวอยู่ แล้ว ก็ เป็นคนอ่อนไหว
แล้วมาป่วยเป็นซึมเศร้าอีก การหายตัวในครั้งนี้เนี่ยกว่าจะเจอตัวเนี่ยพ่อก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะครับอืม
พอเจอตัวลูกสาวปลอดภัยก็โล่งใจหน่อย
คราวนี้เราต้องคุยกับฝ่ายชายครับอยู่บ้านเดียวกันมันเกิดปัญหาอะไรกันรุนแรงหรือเปล่า
คุณบอยอายุ สามสิบหก ปีครับ เปิดใจเล่าให้ฟังแบบนี้เอาลองฟังก่อนฮะ ทะเลาะกันบ่อยบ่ครับ มีอยู่ครับ มีแน่อยู่ ที่ว่ามีคนว่าเวลา
มันเป็นเรื่องราวแปลกคุณมิ้นคุณผู้ชมที่ฝ่ายชายเล่าให้ฟัง
เพราะมีเสียงร่ำลือบอกว่าจะมีอาการแปลกทุกวันพระจริงหรือเปล่า
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเออก็ไม่แน่ใจแต่สังเกตพอวันพระทีไรจะมีอาการแปลก
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะครับแต่เอาล่ะถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์
ฝ่ายหญิงอาจจะมีโรคซึมเศร้าเป็นทุนเดิม จิตใจอ่อนไหวอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าอะไรไปกระทบจิตใจเธอมันก็ง่ายมากที่เธอจะคิดเตลิดนะฮะ
ก่อนที่จะออกไปหาฟืนทะเลาะกันด้วยไง

มีปมทะเลาะกันด้วยไม่ใช่แค่เรื่องมาเหงกเขกหัวอย่างเดียวนะครับ
จากนี้ไปฝ่ายชายสัญญาจะดูแลรักษาเมียให้ดีเลยครับ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะเขาก็รักเมียเขาเหมือนกัน

เขาพูดปิดท้าย ผมรักเมียสุดหัวใจก็ต้องดูแลเมียให้ดีนะครับ ค่ะ